แต่เกิดเรื่องบิ๊กโจ๊กมานี่รู้สึกจะมีชื่อหลากหลายคนที่
เป็นที่อยากรู้จักของคนที่ดูข่าวอยู่นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเฮียแตมค่ะ
เฮียแตมเนี่ยเป็นชื่อเจ้าของบ้านสามในห้าหลังเนาะ
ที่เป็นพื้นที่ที่บิ๊กโจ๊กอาศัยอยู่ที่มีการตรวจค้นนะคะ
ทีนี้หลายคนก็อยากจะฟังว่าเอ๊เฮียแตมตกลงจะมีการออกมาแถลงไหม
เพราะบิ๊กโจ๊กก็เคยแถลงความสัมพันธ์ไปแล้วล่ะว่ารู้จักสนิทสนมชิดเชื้อกันมา
นับถือกันเหมือนญาติสนิทเลยล่ะมาตั้งแต่สมัยที่บิ๊กโจ๊กก็ยังอยู่ตำแหน่งเล็กอยู่เลย
จนกระทั่งเติบโตมาในวันที่บิ๊กโจ๊กเจอกับมรสุมชีวิต

วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยลองไปตรวจสอบดู
เห็นบอกว่าเฮียแตมมีธุรกิจขนาดใหญ่อยู่ที่ขอนแก่นด้วยค่ะ
ให้บริการด้านการขนส่งแล้วก็เช่าโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่
ก็ยังเห็นมีรถพ่วงบริษัทวิ่งเข้าออกตามปกตินะคะ
ที่นี่นี่เขาบอกขยายบริษัทออกมาจากใจกลางเมืองขอนแก่นด้วย
เปิดกิจการมานานกว่าห้าสิบปีแล้วอะค่ะ
หน้าทางเข้าเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้มงวด
รถทุกคัน แล้วก็ไม่มีอนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ

ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเฮียแตมได้แวะมาบ้างไหม
เขาบอกว่าก็ไม่ได้มาที่บริษัทนี้นานแล้ว
ก็เลยยังไม่ได้ฟังเรื่องราวจากเฮียแตมสักทีอะเนาะ
ว่าตกลงแล้วมันอะไรยังไงแบบไหน
แต่ความจริงวันนี้บิ๊กโจ๊กก็ออกมาพูดเพิ่มเติมแหละ
บอกว่าก็ความจริงแล้วก็กำลังจะสร้างบ้านในที่ใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะไปไปซื้อที่อื่นอยู่ทำไมก็เลยมาเช่าบ้านเฮียแตม
เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ